มาต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่าไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรหรือเปล่านะฮะของพี่โป๊บธนวัตรของฉันคือมีข่าวแบบเกี่ยวกับเรื่องปงเรื่องเป้าตลอดเวลาเลยไม่ค้นเป้าไหนก็มาเป้าโป๊บนี่แหละค่ะแล้วก็บอกเลยว่ามีกระแสข่าวมาว่าเป็นพระเอกจอมฟันนะฮะที่ว่าเนี่ยไม่เป็นสามูไรนะฮะฟันก็อย่างที่รู้กัน
หนุ่มโป๊ปของเราเป็นสายนั้นนะคะมาฟังพี่โป๊ปย้ำชัดๆกันก่อนดีกว่าว่าเรื่องที่ฮือฮาในตอนนี้มันเป็นความจริงหรือเปล่าและเจ้าตัวเนี่ย จะซีเรียสขนาดไหนนะคะไปฟังพี่โป๊ปเลยค่ะ ค่ะอืม รู้จักกับหมวยครับก็รู้จักก็เคยรู้จักกันแต่ว่าก็ในฐานะพี่น้องนะครับก็เคยรู้จักผมก็ยังไม่มีแฟนแล้วผมก็ ก็ได้เจอใครถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็เขาไม่มีตัวตนไงครับคนที่ชื่อแพตตี้หรืออะไรเนี่ยที่
ผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะเป็นกรณีเดียว
หรืออาจจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
กับคนที่เคยทำเมื่อต้นปีอย่างนี้ครับ
คือจริงก็มีคนทำอย่างนี้ผมมานานแล้วแหละ
เป็นคงเป็นกรรมมั้งไม่รู้นะ

ผมก็ไม่รู้หรอกมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยทำมา

ผมก็ตอบไปตามความจริงที่ผมผ่านมาว่ามันมีอะไรยังไง
ผมทำชั่วแค่ไหนผมทำดีแค่ไหนเรารู้อยู่กับใจเรา
เพราะฉะนั้นก็ใครอยากทำอะไรก็ให้ปล่อยเขาทำไป

ใครเคยทำอะไรไว้ในอดีตก็อาจจะส่งผลถึงอนาคต
แต่อันนี้พี่โป๊ปก็อาจจะหมายถึงอดีตชาติก็ได้
ชาติที่แล้วอาจจะเคยไปทำอะไรใครไว้ไม่ได้หมายถึงชาตินี้นะ
ชาติที่แล้วมีไอจีมีไดลงไดเล็กเหรอชาติที่แล้ว
อาจจะแบบสงสารนกพิราบอะไรอย่างนี้

ไปดูนางเอกคู่ขวัญกันบ้างดีกว่าค่ะ
หลังโดนผู้จัดคนดังคุณจ๋ายศินีค่ะ
เขาคิดกันว่าน่าจะไม่พอใจแหละที่จู่นางเอกคนนี้
ถอนตัวจากละครฟอร์มยักษ์เรื่องสองเสน่หาของน้องชายของคุณจ๋า
คือเรื่องนี้แพลนมาหลายปีแล้วเห็นว่าทีแรกเนี่ย
มีการเปิดแคสติ้งด้วยเพราะว่าสองเสน่หาเนี่ยนางเอกต้องเล่นเป็นฝาแฝด
ก็มีหาสแตนองค์สแตนอินที่หน้าเหมือนเบลล่าด้วย
ท้ายที่สุดก็ต้องพับโครงการนี้ไปนั่นเองนะคะ
แล้วเรื่องมันมาแดงตรงที่เบลล่าออกมายอมรับว่าที่ถอนตัว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเบลล่าเป็นโรคเครียดค่ะ
เครียดถึงขั้นที่ว่าปัสสาวะเป็นเลือดเลยทีเดียว
เชียวแล้วก็เรื้อรังมาหลายปีแล้วด้วยนะครับ
แล้วก็น่าตกใจนะก็น่าสงสารน้องอยู่เหมือนกัน
จริงไม่จริงยังไงไปฟังน้องเบลล่าหน่อยค่ะ

มันก็มีอาการบางอย่างที่เหมือนมันก็โชว์ออกมา
จนเราก็คิดว่าเราไปตรวจซะหน่อยดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์หรือความเครียดอะไรอย่างนี้

ได้คุยกับพี่จ๋าแล้วค่ะเมื่อวานเลยก็คือ
ก็เห็นจากในโพสต์พี่จ๋านั่นแหละก็คอมเมนต์คุยกันแล้วก็ได้คุยกันเลยค่ะ

ก็คุยกันว่าคือถ้ามีเหมือนงานต่อไปหรืออาจจะมีโปรเจกต์อื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คงจะได้มาเจอกันได้มาร่วมงานกัน

ก็เป็นกำลังใจให้เบลล่าให้หายป่วยไวแล้วกันนะคะ
ส่วนสองเสน่หาก็ต้องรอดูนะคะว่าใครจะมารับบทนี้นะคะ

เธอเป็นตัวร้ายเป็นตัวดีแบ๊ว